ล่าสุดนะครับนายทักษิณชินวัฒน์สุดทนนะครับ
มีการโพสต์ข้อความพร้อมภาพผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวนะครับ
หลังถูกทหารนั้นบุกเข้าไปที่สำนักงานของอดีตสส
เพื่อไทยจังหวัดน่านไปยึดขันแดงทั้งหมดออกมานะครับ
ท้าทายว่าสามารถตั้งข้อหาทำลายความมั่นคงช่วงสงกรานได้เลย
เพราะว่าที่ผ่านมานั้นถูกตั้งข้อหาหลายข้อหาแล้วนะครับ
ส่วนท่านนายกรัฐมนตรีเองก็สั่งให้ตรวจสอบว่าการกระทำแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายหรือไม่ครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังเดินทางกลับมาจากการประชุมผู้
ว่าด้วยความมั่นคงทางนิวเคลียร์ที่สหรัฐ ว่าเป็นการลงนามความร่วมมือซึ่งไม่ได้เป็นสัญญาทางกฎหมาย เพื่อร่วมกันในการร่วมมือกันป้องกันระมัดระวังการใช้พลังงานนิวเคลียร์ รวมไปถึงการป้องกันการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสี
ซึ่งคนไทยควรเรียนรู้ หากสารเหล่านี้รั่วไหลออกมาจะมีผลกระทบเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ครับ
ผลเอกประยุทธ์ระบุด้วยว่านานาชาตินั้นจะเข้าใจรถแมพหรือไม่ไม่เข้าใจนั้นเป็นเรื่องของเขา
โดยยืนยันแล้วว่าเป็นไปตามรถแมพที่จะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย
ส่วนกรณีที่ทหารเข้าไปตรวจยึดและนำขันแดงของที่นายทักษิณนั้นแจกในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือ
บอกว่าได้มีการสั่งการให้ตำรวจนั้นเข้าไปตรวจสอบหากพบว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายต้องดำเนินคดีครับ
สีแดงสีเหลืองสีอะไรก็ตักน้ำอาบได้ไหม ทำไมอยากได้สีแดง สีแดงมันอาบแล้วสบายกว่าสีอื่นเหรอ แล้ววันนี้ใครตักอาบใครใครอาบน้ำตักขันบ้างเธอใช้ขันหรือเปล่า
แล้วทำไมอยากได้ขันใบกี่สตางค์ซื้อไม่เป็นนะ เขาได้ของฟรี
ใครให้มาล่ะ แล้วมีรูปใครอะ หืมตำรวจ ผิดกฎหมายป่ะไปเช็คดูดิ
สนับสนุนการผู้กระทำความผิดหลบหนีคดีอะ
แต่บางอย่างมันสมควรทำไหมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าความละอายเกรงกลัวต่อบาปไง
เธอก็รู้เจตนาเขาทำเพื่ออะไรเธอก็เป็นเครื่องขยายเสียง
อยู่ได้ทุกวันนั่นแหละ ถ้าเจตนาดีมันจะไปแจกทำไมขันน่ะฮะ
ขณะที่ด้านนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
มีการโพสต์ข้อความและภาพผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัว
ถึงกรณีทหารบุกไปยึดขันน้ำสีแดงที่สำนักงานอดีตสส

โดยระบุว่าส่วนตัวต้องทำแจกทุกปีอยู่แล้ว
ทุกครั้งไม่เคยมีปัญหาทำให้ความมั่นคงของชาติสั่นครอน
และคาดคันให้อดีตสสน่านทั้งสามคนที่แจกขันน้ำสีแดง

โดยท้าให้ตั้งข้อหามาเลย
แล้วเอาเวลาไปดูแลประชาชนในเรื่องของภัยแรง
ระเบิดภาคใต้เรื่องยาเสพติดที่ระบาดเต็มเมืองให้คุ้มกับเงินภาษีอากรจะดีกว่านะครับ
ทักษิณก็ย้ำว่าถูกยัดข้อหามาแล้วหลายคดี
จะโดนข้อหาแจกขันน้ำทำลายความมั่นคงอีกกระทงคงไม่เป็นไร

ทำลายความมั่นคงเนื่องในวันสงกรานของไทย
หรือว่าอาจจะเป็นนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลนี้
ทำให้วันสงกรานไทยนั้นโด่งดังไปทั่วโลก

นี่เป็นข้อความที่มีการโพสต์ในอินสตราแกรม
คุณผู้ชมสามารถไปฟังการสัมภาษณ์เพิ่มเติม
ของท่านนายกรัฐมนตรีผ่านทางแอปพลิเคชัน มาย ไทยรัฐครับ